แต่ว่าคราวนี้นะอาจจะไม่ได้ไปแวะวัด
แต่ว่าไปกินขนมที่ขึ้นชื่อได้ว่า
ขายดิบขายดีเรียกได้ว่าเป็นขนมเงินล้าน
แล้วเขาก็ขายเฉพาะช่วงเทศกาลพิเศษเท่านั้น

ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะจ๊ะว่า
ขนมนี้คนเขานิยมกันขนาดไหนต่อแถว
ธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ที่พิศนุโลกบ้านคุณชนะนี่เอง

โอ้โหผมไม่เคยไปซื้อแต่เคยไปขอเขาอย่างเดียว

เคยไปซื้อ ค่ะเพราะว่าเนี่ยเป็นขนมที่ยอดฮิต
แล้วก็ทำกันในช่วงที่มีการแข่งเรือยาวประจำปีนะคะ
ตอนนี้ค่ะทางวัดได้ทำจำหน่ายล่วงหน้าก่อนถึงวันแข่งเรือแล้ว
เพื่อที่จะหารายได้ไปบูรณปฏิสังขรสาราการประเรียนวัดค่ะ

โดยคณะกรรมการวัดหาดมูลกระบือนี่นะคะ
จะขายจนถึงเย็นวันที่สิบหกกันยายนวันอาทิตย์นี้
ปีนี้ค่ะเตรียมกล้วยไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัน

เพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการรับประทาน
แล้วก็จำหน่ายเนี่ยเขาจำหน่ายเป็นแพร่ใช่ไหมคุณชนะ ใช่
จะมีแบบแป้งทอดฟูแล้วก็มีกล้วยทอดเข้าไป

ปีที่ผ่านมาทางวัดมียอดจำหน่ายข้าวเม่าพอกเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเลยคุณ

แล้วเงินจำนวนนี้ก็นำไปบูรณปฏิสังขรสาราการประเรียน
คือเป็นวิธีหนึ่งในการหาเงินไปทำบุญนั่นแหละ

แล้วก็ได้ร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุกันไปด้วยนะคะ
ใครต้องการจะไปกินไปชิมไปซื้อเนี่ยนะคุณผู้ชม
เราบอกกล่าวกันตรงนี้ชัดอีกทีนึงว่า
มีมาจำหน่ายที่หน้าวัดใหญ่
จนถึงวันที่สิบหกกันยายนนี้นะคะ

ที่จังหวัดพิศนุโลกคนนี่เข้าไปกันเต็มเลย

ข้าวเม่า ไม่ใช่ ไป

แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่คนจะเยอะมาก

ใช่ตรงท่าน้ำก็เยอะแต่ตรงที่เยอะเยอะกว่า

มันจะมีสะพานที่มันข้ามไปที่วัดนะครับ

เพราะว่าเรือมันจะผ่านสะพานแล้วก็เข้าเส้นชัย

แล้วสะพานก็เป็นจุดที่ดูเห็นชัดถูกไหม

นี่มีวัดท่าหลวงพิจิตรคือข้าวเม่าทอดหรือข้าวเม่าพอกเนี่ยนะ
เขาจะทำกันในช่วงเทศกาลงานแข่งเรือยาวแบบนี้

เคยไปทำข้าวเม่าที่พิจิตรมา

มันเป็นแบบว่าอาหารวัฒนธรรมของคนภาคเหนือตอนล่าง

คือเขาเรียกว่าเป็นข้าวเม่าเงินล้าน
ในช่วงเทศกาลงานแบบประเพณีเรือยาวแบบนี้ค่ะ
ดีมากแล้วก็เป็นงานประเพณีแหละนะ

ไปดูเรือยาวแล้วเนี่ยจะต้องชิมข้าวเม่าทอดด้วย
อย่าลืมไปสักการะพระพุทธชินราชด้วยนะครับ
ที่วัดใหญ่จังหวัดพิศนุโลก ถูกต้องค่ะ